พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ คุณผู้ชมคะในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ประเทศไทยของเรายังคงฟ้าครึ้มฝนหนักนะคะ จากอิทธิพลของพายุดีเปรสชันที่คาดว่าจะพัดเข้าประเทศไทยในค่ำคืนนี้ค่ะ บริเวณฝั่งฝั่งด้านตะวันออกนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมค่ำคืนนี้มีสามสิบแปดจังหวัดค่ะที่ต้องเฝ้าระวังภาคเหนือเนี่ย
มีไม่มากนะคะในขณะที่ภาคอีสานมีหลายจังหวัดเลยค่ะ
โดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่างค่ะคุณผู้ชม
ส่วนภาคกลางเนี่ยฝนเริ่มตกมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะ
กรุงเทพมหานครของเรารถค่อนข้างติดในช่วงเช้าเลย
ส่วนภาคตะวันออกนะคะด้านรับลมหลายจังหวัดเลยค่ะ
ครบทุกจังหวัดนะคะในขณะที่ภาคใต้ในระยะนี้นะคะ
ถ้าบริเวณไหนเนี่ยมีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงกว่าสี่เมตรค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าในระยะนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
มีการเตรียมตัวรับมือกับพายุเฮอริเคนเดลต้า
ที่ขณะนี้ค่ะกำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณอ่าวเม็กซิโกค่ะคุณผู้ชม
ว่าจะสร้างความเสียหายอย่างหนักนะคะ
หลังจากนี้อาจจะมีการอบพยพประชาชนถึง หนึ่งหมื่น คนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ